สภาพของลูกหลานเป็นแบบนี้คงทำใจไม่ได้

แล้วหลายทีด้วยนะอันนี้ไม่ใช่รอยทีเดียวนะเนี่ย

เพราะว่าคุณพ่อมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
บอกว่าลูกเนี่ยอายุแค่สองขวบเท่านั้น
ไปถูกครูเนี่ยตีด้วยถาดหลุมใส่อาหาร

ตามโรงเรียนมีที่เขาจะแบ่งอาหารเป็นช่องช่อง

รู้ไปถึงทางด้านของท่านนายกอบตโพทอง

ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้อยู่ในอำเภอเสรภูมิที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ติดตามข้อเท็จจริงเพราะว่าพ่อของน้องวัยสองขวบไปร้องทุกข์
บอกว่าลูกถูกครูตีด้วยถาดหลุมใส่อาหาร
แผลเนี่ยฟกช้ำตามร่างกายเต็มไปหมด
ย้อนกลับไปในเหตุการณ์มันเกิดเนี่ยเช้าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ทีนี้เราก็ทราบมาแบบนี้นะคะว่าต้นสังกัด
มีการสั่งย้ายครูที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
นี่คือถาดหลุมที่เมื่อกี้ขวัญถามคุณผู้ชมไง
นึกออกไหมมันคือถาดหลุมแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็มีการพาตัวน้องสองขวบไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพราะว่าต้องเอาใบรับรองแพทย์มาเป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ทีนี้พูดถึงครูคนหนึ่งครูคนนึงเขาอยู่ในเหตุการณ์
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลแล้วเขาเล่าแบบนี้บอกว่า
วันนั้นที่เกิดเหตุที่น้องถูกตีเนี่ยมีเด็กอยู่ประมาณสักสามสิบคน
กำลังเข้าแถวเอาถาดหลุมมาวางซ้อนกัน
เอาจริงอันนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่พยายามสอนให้เขาเรียนรู้ถึงการเก็บถาดอาหารให้เป็นระเบียบ
น้องคนนี้เอาถาดหลุมมาวางซ้อนนั่นแหละ
แต่เขาก็นี่ทำท่าให้ดูคุณดูสิ
แบบหมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวาหมุน
ก็เด็กสองขวบทำได้ก็เก่งแล้วไหม

ครูคนนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่ากับเราว่า

ครูอีกคนนั่นแหละคนนั้นที่ถูกกล่าวหาไม่พอใจ

เพราะว่าครูคนนั้นเขาเป็นหัวหน้าศูนย์ด้วย
แล้วสิ่งที่ทำได้ก็เลยเข้าไปปลอบใจน้องเด็กชายวัยสองขวบค่ะ
ถ้าเด็กโตปกติก็จะวางได้ตรงเลย

จะหมุนนานหน่อย แต่จริงๆแล้ว ใช่

จริงแล้วถ้าอายุสองขวบของอันดาเนี่ย

ในในฐานะที่เราเป็นครูอยู่นี่ก็ถือว่าเขาทำได้ตามที่ครูบอกอยู่

อันนี้ครูที่อยู่ในเหตุการณ์ไงเขาให้ข้อมูลแบบนี้
แต่จริงแล้วเราก็พยายามติดต่อครูอีกฝั่งที่ถูกกล่าวหาด้วยนะ

เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่ร้อยเอ็ด
เขาไปแล้วนะคะไปที่โรงพักษพโพทอง
เพราะว่าจะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
แทนตัวทางฝั่งของคุณพ่อแล้วก็น้องค่ะ
หน้านะคุณผู้ชมทีมข่าวเราพยายามมากเลย
เพราะอยากฟังความทั้งสองฝ่ายมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคุณครู
ครูที่ถูกกล่าวหาที่อ้างว่าตีเด็ก
เราไม่พบตัวนะแล้วเราพยายามติดต่อ
แต่ทราบมาแต่เพียงว่าครูท่านนั้นออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ส่วนตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกตัวครูที่ถูกกล่าวหา

แจ้งข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตรวจสอบมีอะไรที่ทำผิดเพิ่มเติม
อันนี้ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยค่ะ